ชาวจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง
จนทำให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายเนี่ยนะคะ
หลายคนพยายามหาเครื่องฟอกอากาศนะคะ
ซึ่งตอนนี้เองพ่อค้าแม่ค้าบางคน
ฉวยโอกาสค่ะขายในราคาค่อนข้างแพงนะคะ
โดยอ้างถึงเรื่องคุณสมบัติต่าง
ทำให้มีคนประดิษฐ์คิดค้นเครื่องฟอกอากาศ
ในราคาที่เข้าถึงได้

รองศาสตราจารย์ชูโชคอายุพงศ์หัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศ
ด้านการจัดการภัยพิบัติทางธรรมชาติมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เป็นการนำหม้อกรองอากาศมาประกอบเข้ากับเครื่องดูดอากาศ
พอเอาทดลองใช้พบว่าค่ามลพิษต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด

บอกว่าเครื่องฟอกอากาศตัวนี้ยังไม่ได้จดลิขสิทธิ์นะ

ถ้าใครอยากจะทำบ้างทำได้เลย
เอาไปทำเลยคิดค้นให้แล้วคิดค้นให้แล้วเอาไปทำเลย
ราคาบอกไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ฟอกอากาศที่ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทำขึ้นมาในราคาถูกนะคะ
จะนำมาช่วยดูแลสุขภาพของประชาชนในช่วงนี้ได้
ก็คือห้องที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ให้

และหากเป็นชุมชนเมื่อเอาติดตั้งไว้ในห้องประชุม
ก็จะใช้ดูแลคนทั้งชุมชนได้เป็นจุดศูนย์รวมคนในชุมชน
เข้ามาฟอกปอดฟอกอากาศกันสักนิดหนึ่ง

ที่เขาสั่งให้ทุกหน่วยงานในจังหวัดเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนของอะไรการศึกษาก็ดีหรือว่าอะไรก็ดี
ใครมีวิธีการยังไงก็ไปช่วยกัน

ก็เลยทำห้องนี้ขึ้นมา ให้คนเข้าไปฟอกปอดใช่ไหม ใช่ ค่ะ
ฟังเสียงหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศมเชียงใหม่ค่ะ ครับ อาจจะเป็นศูนย์พักพิงของปภในในแต่ละตำบลนะฮะหรือว่าเป็นห้องผู้ป่วยผู้สูงอายุเนี่ย
ห้องแบบนั้นสักห้องสองห้องหนึ่งแล้วก็เอากลุ่มเสี่ยงเข้ามาอยู่ในห้องนั้นนะครับกลุ่มเสี่ยงที่เป็นเด็กหรือเป็นผู้ป่วยที่เสี่ยงต่อภูมิแพ้เนี่ยเข้ามาอยู่ เพราะว่าผมมองว่าในประเด็นของ จังหวัดเนี่ยจะต้องให้ทางท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการเรื่องพวกนี้ซึ่งมันสามารถจัดการได้ง่าย ห้องก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ละท้องถิ่นแค่ไปทำอุปกรณ์ที่ง่าย แล้วก็ทำง่ายแล้วก็ประหยัดด้วยเรา

หลายคนมีคำถามว่าเอ๊ะผู้ว่าเชียงใหม่อยู่ไหนท่านทำอะไรบ้าง

คือแก้ปัญหาด้านนอกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่

แต่ว่าพื้นที่เฉพาะหน้าที่ประชาชนจะต้องเข้าไปหายใจ
นายสุภาชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
บฝุ่นละอองหลบหมอกควันพื้นที่ไหนบ้างนะคะ
และจัดแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบ
พระชนมพันศา จุดนี้รับรองประชาชนได้กว่ากว่านะคะ
ส่วนพื้นที่อำเภอต่างตอนนี้ก็พยายามเร่งจัดหาสถานที่กันอยู่นะคะ
ให้ดูแลสุขภาพพี่น้องของประชาชนด้วยนะคะ
อย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะตามชุมชนต่าง
น่าจะเป็นห้องประชุมศูนย์กลางอาจจะเป็นห้องประชุมอบต.
มันจะมีห้องประชุมอยู่หรือสถานีอนามัยอะไรก็ว่า
ใช่ค่ะซึ่งทางมชเองจะเอาเครื่องฟอกอากาศที่ประดิษฐ์ขึ้นเอง